ความต้องการของทางตลาดเนี่ยนะฮะมันทำให้ใครหลายคนพลิกชีวิตเลยนะ
นี่คุณผู้ชมมะปี๊ดคุณรู้จักไหม อ่า ส้มไงส้มมะปี๊ด
มะปี๊ดเขาว่าเปรี้ยวอารมณ์คล้ายมะนาวหรือส้ม
รวมกันนี่แต่ที่ให้ดูมะปี๊ดเนี่ยนะไม่ใช่มะปี๊ดธรรมดา ยังไง
มะปี๊ดด่างต้นไม้อะไรก็ตามแต่ขอแค่ถ้าด่าง ว้าว
เป็นบ้านของนายนาวาจำปาสิมอายุสามสิบห้าปี
เจ้าของต้นมะปรี๊ดด่างนี่แหละ นายนาวาเล่าให้ฟังว่า
ต้นมะปริด่างอยู่ที่บ้านมานานแล้วซื้อมาปลูกตั้งแต่สี่ปีก่อน
ช่วงนี้กระแสต้นไม้ด่างกำลังมา
ตนเองก็ถ่ายรูปต้นมะปี๊ดด่างของตัวเองน่ะ
อวดเพื่อนเฉยบอกดูของเราสิของเราก็ด่างไม่แพ้กันนะเฮ้ย

ปรากฏว่าโอ้โหเพื่อนเอาไปแชร์ไง
ดแชร์กันเยอะเขาตกใจเลย
วันรุ่งขึ้นตื่นมาข้อความติดต่อมาเพียบ

ขอซื้อต้นมะปรี๊ดด่าง

บางคนเสนอให้เป็นหมื่นเลยนะ
แล้วถามว่าเอาพี่ครับพี่นาวาครับ

ขายไหม ยัง บอกยังไม่ขาย
เขาเชื่อว่าต้นมะปรี๊ดด่างต้นนี้มาให้โชค

เก็บไว้ก่อนหมื่นนึงไม่ขาย

ห้าหมื่น แสนหนึ่ง ไม่ ไม่
ไม่ขายเหรอ ไม่ปฏิเสธตั้งแต่ห้าหมื่นแล้ว

เออก็ขอให้มีคนมาซื้อเยอะแล้วกันนะ
ถ้าคิดว่าจะไปสร้างรายได้ได้นะ
ต่อไปอาจจะขยายพันธุ์อะไรกันไปนะ
นี่เขาบอกว่ามันเป็นผลไม้รสเปรี้ยวใช่ไหม
มันก็จะมีแบบวิตามินซีสูงสรรพคุณของเขาก็คือจะคล้าย
แบบส้มกับมะนาวอะไรแบบนี้ ดิฉันส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเคยเห็นลูกมันนะ ใช่
แต่ว่าที่เขาเอาไปแบบทำเป็นเครื่องดื่มแล้วน้ำส้มมะปี๊ดอะไรอย่างนี้
ฟังชื่อแล้วก็สดชื่นปี๊ดปาดขึ้นมาทันทีเลย
นะปี๊ดปี๊ดเลย ไม่ปี๊ดไม่ปี๊ดละ ตอนนี้ไม่ปี๊ด

ตอนนี้สบายอารมณ์ดีแล้วสดชื่นแล้วนะคะ